หายนะฮะเพราะว่าคนหายคนนี้เป็นพ่อค้าขายผลไม้
แล้วก็ทิ้งรถขายผลไม้ไว้ตรงนั้นข้ามคืน
จนมีพลเมืองดีสงสัยว่าพ่อค้าคนนี้จะไปมีเรื่องกับใคร
หรือถูกอุ้มหรือเปล่านะครับคืออุ้มฆ่าอะไรเนี่ยนะ

เพราะว่ารถผลไม้ตรงนี้ถูกทิ้งไว้พร้อมกับผลไม้สด

และก่อนหน้านี้คือมีชาวบ้านเขาเห็นนะครับว่า
พ่อค้าผลไม้กำลังขี่รถจักรยานยนต์รถพ่วงมาจอดตรงนี้
สักพักหนึ่งมีรถกระบะขับมาอย่างเร็วฝุ่นตลบเลย
คนในรถกระบะสวมไอ้โม่งสีดำลงมามีปากเสียงกับพ่อค้า
นั่นคือเหตุชุลมุนวุ่นวายที่ชาวบ้านเห็น
หลังจากนั้นพ่อค้าหายตัวไป
ก็ต้องไปสืบต่อกระบะคันนั้นคนที่ใส่โม่งว่าเป็นใครยังไงต่อ
ใช่ครับมีเรื่องมีราวกับใครหรือเปล่าหรือว่าหายไปไหนเนี่ยนะฮะ
หายตัวไปคือบริเวณข้างตลาดนัดกลางซอย๑๒
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำรวจก็เข้าตรวจสอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายผลไม้คันนี้
ทะเบียนมมวแหวนแปดเจ็ดแปดชนบุรีนะครับ
มีผลไม้อยู่ในตู้นะครับแล้วก็ใกล้เคียงพบรองเท้าสีดำ
เมื่อกี้อยู่ใกล้บ่อน้ำซึ่งรถขายผลไม้คันนี้จอดทิ้งไว้
ตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมข้ามคืนสู่คืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
นางประนอมหาชิดอายุหกสิบปีซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เก้าพฤษภาคมช่วงสิบโมงเช้า

และจู่นะครับก็มีรถกระบะขับมา
อย่างรวดเร็วฝุ่นตลบเลยมาจอดข้างถนน
หลังจากนั้นนะครับผู้ชายบนรถกระบะก็ลงมา

แต่ทีนี้ตัวของคุณป้าประนอม

อ้าวคุณป้าบอกยังเห็นรถขายผลไม้จอดอยู่ที่เดิม
แต่พ่อค้าหายตัวไปไหน
จอดทิ้งไว้แบบนี้ข้ามคืน
จนกระทั่งถึงวันที่สิบพฤษภาคม

กลัวว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับพ่อค้าขายผลไม้

อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ารถขายผลไม้เป็นของใคร
มีญาติมาแจ้งความคนหายหรือไม่
พร้อมกับสืบสวนว่าเกิดเหตุร้ายขึ้น
กับพ่อค้าขายผลไม้หรือไม่นะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็สืบเองเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะว่า
ใครที่เราพอจะติดต่อได้บ้าง
เกี่ยวพันกับพ่อค้าขายผลไม้คนนี้

คนนี้นะฮะก็คือนางสาววรารักษ์แว่นมณีอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ซึ่งตัวของคุณวรารักษ์รับมาให้อยู่ที่นี่เพราะสงสาร
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าเมื่อสองวันก่อน
นายบอยชาวลาวได้มาที่บ้านของเธอพร้อมกับกระเป๋ามาหนึ่งใบ
แล้วก็บอกเธอว่าตกงานในช่วงโควิด
แต่บัตรต่างด้าวก็ขาดต่ออายุอยู่
ทีนี้ครับนางวราลักษณ์ก็เลยสงสารนางสาววราลักษณ์สงสาร
ก็เลยให้นายบอยทำงานอยู่ให้ช่วยปอกผลไม้
แล้วก็ให้ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปส่งเธอขายผลไม้
ก่อนเกิดเหตุนะครับจู่ก็กำลังขี่รถพ่วงข้างขายผลไม้ออกไป
นายบอยขี่ออกไปเองคุณโดยไม่บอกไม่กล่าวว่าจะไปไหน
หลังจากนั้นตัวของนางสาววราลักษณ์
พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปหานายบอยแต่ติดต่อไม่ได้เลย
กระทั่งมาทราบเรื่องจากตำรวจว่าพบรถขายผลไม้จอดทิ้งไว้
และตำรวจก็มาสืบจากเธอแหละเพราะเธอเป็นเจ้าของรถขายผลไม้คันนี้นะครับ
แล้วก็ตำรวจก็นำของกลางคือรถขายผลไม้ไปไว้ที่สภ.เมืองชลบุรีครับ
ส่วนนายบอยชาวลาวที่หายตัวไปนั้นนะฮะตัวนางสาววราลักษณ์บอกว่ายังไม่รู้สาเหตุเลย
แล้วก็ฝากไว้นะครับเผื่อว่าใครรับใครทำงาน
ก็อย่าเอาความสงสารรับคนเข้ามาทำงานเลย
มันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับคนที่เรารับเข้ามา
อันนี้คือนางสาววราลักษณ์ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ด้านของภูมิกับการสพเมืองชมบุรี
คือพันธ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับเปิดเผยนะครับว่า
ได้พยายามตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนี้ทั้งหมด
เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมแล้วก็ประสานกับตำรวจสพดหัวร่อ
เพื่อร่วมกันตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งรวมถึงการถูกอุ้ม
ก็ยังไม่ตัดประเด็นนี้ด้วยนะครับ ค่ะ